ทีนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวเมืองในมุมสูงกันบ้างคุณผู้ชม

ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีสัญลักษณ์ก็คือโหวตนั่นเอง ครับ

คือพ้องกันกับชื่อจังหวัดเลย
แต่ละชั้นของเขามีความพิเศษมีความแปลก
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ผมเคยไปเห็นด้วยตานะคุณผมยังตะลึงเลย
ใช่ค่ะ สร้างได้สูงมากแล้วก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแบบได้ดี
ใช่ นี่มองไกลเนี่ยรู้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเนี่ยนะคะ
หอชมเมืองรูปทรงโหวตอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด

แล้วโหวตเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านทางภาคอีสาน
เป็นสัญลักษณ์เป็นภูมิปัญญาของชาวร้อยเอ็ด

โดยการก่อสร้างเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
สวยมากถ้าเกิดว่าคุณขึ้นไปชั้นบนชั้นสูงสุดเนี่ยนะคะ
ได้เห็นวิวแบบนี้งบในการก่อสร้างเนี่ยกว่าสามร้อยล้านบาท
แล้วอย่างที่บอกค่ะในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะฉะนั้นหอชมเมืองก็สูงร้อยเอ็ดเมตร
ถ้าเกิดเทียบง่ายนะเท่ากับตึกประมาณสามสิบห้าชั้นนะคะ
ชั้นที่ชมเมืองได้เนี่ยคือไปดูได้คือชั้นที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่
นักท่องเที่ยวก็จะไปชมความงามความมีเสน่ห์ของเมืองร้อยเอ็ด
อันนี้ตรงนี้มองได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
อย่างชั้นสามสิบสี่เนี่ยเขาจะมีส่วนนี่ตรงนี้ค่ะ
หวาดเสียวแต่ก็น่าไปเดินนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชั้นที่ สามสิบห้าเนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองเอ่อพระพุทธมิ่งเมืองมงคล
พระพุทธรูปประจำจังหวัดนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีพวกกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ไป
คือใครที่แบบเป็นสายหวัดเสียวชอบกิจกรรมแอดเวนเจอร์หน่อยเนี่ย
สามารถเขาเรียกว่าเป็นการห้อยลวดสลิง ขึ้นลงหอโหวต ครับ
อันนี้น่าตื่นเต้นมากนะฮะ
ใช่ระยะทางตรงนี้สามร้อยห้าสิบเมตรนะคุณ
ใครที่ไม่กลัวความสูงก็สามารถไปลองได้นะคะ
นี่เป็นกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะ
ส่วนอัตราค่าเข้าชมหอโหวต
ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยคนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองคุณ
และถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุรวมถึงนิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ย

ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุที่เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเอ็ดปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตร
ผู้พิการพระสามเณรแม่ชี
นี่กลุ่มนี้เข้าชมฟรีค่ะโอ้โหน่าไปเนาะ
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ระหว่างวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึง หนึ่ง มกราคม

เป็นกิจกรรมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีจังหวัดร้อยเอ็ด
คืออันนี้ทางจังหวัดเขาแถลงเรื่องของการจัดงานใหญ่มาวันที่สิบสี่ธันวาคม
แต่ก็ต้องดูนะว่ากิจกรรมของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดต่าง
ยังคงจะจัดอยู่หรือเปล่า นะครับแม้ว่าเขาบอกเขาจะจัดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมใช่
ใช่ไหม ใกล้ใกล้ ถึงการ จัดแล้ว เออมีการจัดความยิ่งใหญ่รำสมโภชเมืองร้อยเอ็ดสองร้อยสี่สิบห้าปี ใช่ค่ะ ใกล้จะ ถึงละ เสาร์เนี้ย
นางรำสองหมื่นสี่พันกว่าคนด้วยและพิธีอัญเชิญพระบรมศาลีบริกธาตุด้วยนะฮะ
แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะมีการเลื่อนมีการยกเลิกอะไรหรือเปล่า
ดังนั้นหน่วยงานภาครัฐเขาก็ต้องสนองนโยบายในการป้องกันโควิด สิบเก้า ต้องดูนะว่าเขาจะจัดอยู่หรือเปล่า